สิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นแต่มันก็เกิดขึ้นเป็นประจำทุกปี
คือเรื่องของความสูญเสียกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
ในช่วงห้าวันที่ผ่านมาเราสูญเสียไปแล้วทั้งหมดสามร้อยสิบสี่ศพด้วยกันครับ
ไปดูการสรุปจากศูนย์อำนวยการความปลอดภัยบนท้องถนนสรุปยอดมานะครับ
ผลจากมาตรการดื่มไม่ขับจับยึดรถป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ
ลักษณะสุ่มเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุโดยประมาท
เป็นรถจักรยานยนต์พบการกระทำความผิด สามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยแปด ครั้ง
ต้องยึดรถเอาไว้เจ็ดร้อยสามสิบสองคัน
แล้วก็ส่งตัวผู้ที่กระทำความผิดดำเนินคดีไป สามหมื่นสี่พันสี่ร้อยสามสิบเก้า คน

วันเดียวนะสามสิบเอ็ดนะนะ
ตลอดห้าวันที่ดำเนินการมาตรการนี้นะครับ
คนที่ฝ่าฝืนคนที่ดื่มแล้วก็ขับเนี่ยเขาถูกยึดรถนะฮะ

แล้วตัวเลขแสนหกคือต้องถูกส่งตัวไปดำเนินคดี
ครับ หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันเก้าร้อยแปดสิบ คน

ไม่ได้มีความสุขช่วงปีใหม่เลยเพราะว่าต้องถูกดำเนินคดีนะฮะ
ขณะที่ศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน
ก็มีการแถลงสรุปนะฮะ
เรื่องของการเกิดอุบัติเหตุในคืนวันเขาดาวน์คืนเดียวสามสิบเอ็ดธันวาคมนะฮะ
ซึ่งเป็นวันที่ห้าของการลนรงค์เจ็ดวันอันตรายครับ
เกิดอุบัติเหตุ ห้าร้อยหกสิบเก้า ครั้ง มีผู้เสียชีวิต เจ็ดสิบสอง ศพ บาดเจ็บ ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ราย
สาเหตุแน่นอนนะครับเมาแล้วขับและขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
รถจักรยานยนต์ยังคงเป็นภานะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดคือ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
และก็มีผู้ที่กระทำผิดกฎจราจรถูกดำเนินคดี หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม คนครับ
อันนี้วันเดียวคือสามสิบเอ็ดธันวาคม แล้วรวมห้าวันคือ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมเนี่ย
เกิดอุบัติเหตุรวม สามพันห้าสิบห้า ครั้ง เสียชีวิตไปแล้ว สามร้อยสิบสี่ ศพ และบาดเจ็บ สองพันแปดร้อยสี่สิบแปด ราย
จังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดนู่นแหละครับเชียงใหม่
ครั้ง จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสูงสุดไปอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาครับ สิบสี่ ศพ
แล้วก็ถือว่า ห้า วันนะฮะมีผู้เสียชีวิตลดลงจากปีก่อนเพียงแค่ สาม คนเอง นะครับ
ข้อมูลมันใกล้เคียงกันคือเราไม่อยากให้มีความสูญเสียแต่ว่ามันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ซึ่ง